ข่าวบันเทิงกันกับเชอรี่รัตนภัยทูล

พักบ้างอะไรบ้างแต่ที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือคู่ของก๊อฟพิชยะแล้วก็สาวขวัญอุสามณีนั่นเองคู่นี้ต้องบอกเลยนะคะว่ารักสิบปีรักสิบปีไม่มีสายแล้วก็ไม่อยากจะปล่อยให้เธอหายไปไหนอีกแล้วอันนี้หนุ่มก๊อฟเขาเคยบอกเอาไว้
แถมยังฝ่าฟันอุปสรรคกันเยอะเลยทีเดียว
และล่าสุดนะคะหมอดูออกมาทักอีกบอกว่าคู่นี้เอาจริงๆไปไม่รอดค่ะ
โอ้โหไม่รู้จะอุปสรรคฝ่าฟันอะไรกันขนาดไหน
เหมือนจะเป็นการออกมาสยบข่าวเมาส์ค่ะ
ประเด็นที่คุณพี่ไม่ปลื้มนะคะหลังจากขวัญอุสามณี

ร่วมกับหวานใจก๊อฟพิชยะแล้วก็คุณแม่ของฝ่ายชายลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
ล่าสุดหนุ่มก๊อฟเนี่ยก็ได้เผยถึงความสัมพันธ์ค่ะกับนางเอกวิกหมอชิต
บอกว่าตอนนี้แฮปปี้ดีเหมือนเดิม
แล้วก็ยังไม่ได้โชว์สวีทอะไรเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวโดนหมอดูทำนายดวงความรัก
ระหว่างนางเอกรุ่นน้องว่าไปไม่รอด

เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเกิดจากผลของการกระทำมากกว่า

หนุ่มก๊อฟบอกแบบนี้โอ๊ยก็ไม่ถึงไปตามเฝ้าหรอกนะคะ
ก็เพียงแค่แวะเวียนไปหาบ้าง
เอาขนมไปให้เป็นครั้งคราวก็เท่านั้นเองค่ะ
ก็ไม่ได้ตลอดนะครับก็มีไปบ้างเล็ก
น้อยๆครับ ก็ อันนี้คือน้องเขาอยากให้มาหา

แล้วก็น้องอยากกินอะไรอะไรอย่างนี้

ก็คิดว่าฟังหูไว้หูครับสำหรับเรื่องนี้แล้วก็
ก็ คิดดีแล้วก็เดินไปข้างหน้าทำบุญบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

อาจจะเป็นอุปสรรคบ้างในบางอย่างที่เข้ามาในชีวิต
ที่ทำให้เราทั้งคู่แข็งแรงขึ้น
แล้วก๊อฟเองก็ได้เรียนรู้ที่จะแข็งแรงเพื่อใครสักคน
มันก็โอเคนะครับ
ส่วนในเรื่องของปัญหากับครอบครัวฝ่ายหญิง
หนุ่มก๊อฟบอกว่าไม่อยากจะพูดเรื่องนี้

ทางขวัญเขาออกมาพูดจะดีกว่านะคะ
ส่วนถ้าเกิดว่าให้ไปพบกันกับครอบครัว
ถ้าว่างตรงกันหนุ่มก๊อฟบอกว่ายินดีจะไปคุยนั่นเองนะคะ